พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่ถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
คือมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปเที่ยวกลางคืนเที่ยวผับ
แล้วก็มีอดีตสารวัตรกำนันตำบลท่าตูม
ไปเห็นเขาก็เข้าไปต่อว่าไม่พอใจ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาดักรอรุมทำร้ายอดีตสารวัตรกำนันคนนี้
แล้วพอเจอก็เข้าไปชกต่อยตะลุมบอลจนเขาสลบลงไปคากับพื้นถนน
ก็ยังตามไปกระทืบซ้ำนะจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้อยู่ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมในคลิปนี้ก็จะเห็นนะคะว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณสักหกคนนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดริมถนนในตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
คือที่มายืนรวมกลุ่มรอกันเนี่ยรอดักทำร้ายนายนัทพงศ์วัชระภัยบูล
อดีตสารวัตรกำนันตำบลท่าตูมค่ะ
ดู

เขาคุยเจรจากันอยู่ก็มีผู้ชายคนแรกเนี่ยเข้าไปด้านหลัง
แล้วก็ต่อยเข้าที่ศีรษะจนลากลงมาแล้วก็รุมทำร้าย

ใช่แต่ก็เนี่ยยังเข้าไป
เตะทั้งกระทืบซ้ำที่บริเวณศีรษะ
แล้วก็ใบหน้าอีกหลายต่อหลายครั้งค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็เลข

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวนายนัทพงศ์ส่งโรงพยาบาล
ซึ่งแพทย์ก็ให้พักรักษาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยนะคะไปเที่ยวผับ
ไปเที่ยวผับแล้วก็ไปเจอนายนัทพงศ์เข้ามาต่อว่า
ก็เลยไม่พอใจเลยมาดักรอทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามกุมภาพันธ์
ช่วงเวลาประมาณตีสองถึงตีสามค่ะ
ในวันนี้เนี่ยญาติของนายนัทพงศ์จะเข้าไป
แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทร
ระเบาะไผ่เพื่อตามล่าตัวกลุ่มวัยรุ่นมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็จะมีการสอบสวนหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้งด้วย